นี่คุณสืบสกุล เราสองคนก็ทำข่าวร้องเรียนพวกแบบสายสื่อสารมาก็เยอะเนาะครับ ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเคยได้ยินเวลามันห้อยลงมาใช่ไหม
คนขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงปั๊บเกี่ยวรถเกี่ยวคอ
แต่เนี่ยที่จะเอาให้ดูเกี่ยวรถเหมือนกัน
แต่รถเนี่ยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ อ่าฮะ

เกี่ยวรถเก๋งกระโปรงหน้าเปิดเลยอะ
รถเก๋งกระโปรงเปิดกระจกแตก

แบบนี้เพราะว่าฝากระโปรงมันเด้งตีขึ้นมาค่ะ
คุณคิดดูสิขนาดรถยังเย็นแบบนี้

เสร็จเลยเสร็จเลยเข้าคอนี่เลยปาดไปเลย
แล้วอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ฝากระโปรงหน้ารถเนี่ย

แล้วถึงจะแบบเปิดขึ้นมาได้มันก็หนักด้วยไง
แล้วสายสื่อสารมันเส้นเล็กเส้นใหญ่ยังไงฮะ
ก็เมื่อกี้ที่เห็นพาดอยู่ตรงถนนนะคะ

ใหญ่จนแบบไอ้สายข้างในมันแบบมันปลิ้นออกมาเลยอะค่ะ
แต่เนี่ยงงเหมือนกันว่าอีท่าไหน

นั่นน่ะร่องรอยการที่สายมันคงตีค่ะ

น่าจะมาจากสายสื่อสารนี่แหละคุณผู้ชม
จุดตรงนี้อยู่ตรงสี่แยกบายพาส

คุยกับคุณครูค่ะคุณครูจินตปาตีขันทอง
คุณครูเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นครูกำลังขับรถกลับบ้าน

จุดตรงนี้มันเป็นทางโค้งเบี่ยงซ้าย
จะไปทางต่างระดับเข้าตัววารินชำราบ
ครูมองไม่เห็นจริงนะว่ามันมีสายอะไรมา
แต่จู่คือเหมือนกับพอพ้นโค้งมาปั๊บ
ฝากระโปรงมันดีดขึ้นมาเด้งขึ้นมา

มันมองไม่เห็นเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับสายตา
อืม ตอนที่มานี่อาจารย์เห็นมายังไงครับ
ก็ขี่มาปกติแล้วทางก็มืดไม่มีไฟ
แล้วไม่เห็นไม่เห็นว่ามีสายหรืออะไรพาดอยู่ตรงกลาง
สายนี่ลักษณะใหญ่ไหมครับเนี่ย มันเป็นสายอะไรครับ ใหญ่มาก
สายไฟหรือสาย เหมือนสายเคเบิลค่ะเพราะว่ามีสองสายต่อกัน อืม ลักษณะตอนนี้
ความเสียหายของรถเป็นยังไงครับ โอ้หน้ารถพังเหล็กทิ่มขึ้นมาไอ้กระจกก็แตกป้ายทะเบียนก็หลุด ได้รับบาดเจ็บอะไรไหมครับ ไม่ค่ะ

สายสื่อสารมันใหญ่แค่ไหนคุณนี่เส้นเบอร์เริ่มเลยอะ
ค่ะ แล้วดูสิที่มันมาขวางอยู่แบบนี้ครับ
นี่ไม่รู้ไงว่าก่อนหน้าที่คุณครูมารถคันอื่นจะเจอไหม
จะกลายเป็นข่าวหรือเปล่าหรือว่ามันเพิ่งร่วงลงมา

สิฮะ แต่เวลาแจ้งแบบนี้คุณสืบสกุล
เราต้องรู้ก่อนไงว่ามันคือหน่วยงานไหน

อันนี้มันสายอินเทอร์เน็ตอันนี้มันสายสื่อสาร
มันสายเคเบิ้ลยังไงคะ

ใช่ โอ้โหขนาดรถเก่งยังเย็นเลยอะ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเร่งจัดการไปดูแลแก้ไขด้วยนะคะ